มาดูเหตุการณ์นี้อุกอาจมากนะครับ
เด็กมัธยมขาสั้นไปเจอเด็กเทคนิค
เทคนิคชิงอะไรเด็กมัธยมรู้ไหมคุณ

โอ้โหนิ้วน้องเนี่ยแทบขาดเลยนะ
แล้วก็โดนทำร้ายร่างกายสาหัสเลยนะ
คุณผู้ชมฮะนี่มาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อย
เพราะว่ามีวงจรปิดคือไม่เห็นภาพชัดแต่ได้ยินเสียงฮะ
โอ้โหคุณอุกอาจมากนะครับ
คลิปนี้กล้องวงจรปิดจับภาพได้
แล้วเดี๋ยวไปฟังอีกคลิปหนึ่งที่ได้ยินเสียงนะฮะ

โอ้โหคุณผู้ชมได้ยินเสียงเสียงบึงรถ

มึงเป็นอะไรไอ้อะไรเนี่ยนะเยอะแยะไปหมดครับ
คุณผู้ชมฮะนี่ภาพเหตุการณ์เหตุอุกอาจที่เกิดขึ้น
เพราะเด็กมห้ากับเพื่อนถูกกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่ง
ซึ่งคาดว่าเป็นเด็กเทคนิคนะฮะเด็กอาชีวะเนี่ย
ทำร้ายหวังจะชิงแหวนรุ่น
คุณผู้ชมฮะเกิดขึ้นตรงย่านถนนวุฒากาศนะครับ

ก็เห็นวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนสามถูกคู่อริขี่ประกบไล่ตาม
ก่อนจะถูกอริถีบรถจนชนเสาไฟล้มคว่ำ
หลังจากนั้นกลุ่มอริแต่งกายคล้ายเด็กช่าง
ไม่ต่ำกว่า ห้าถึงแปด คนนะขี่รถวกกลับมาหากลุ่มผู้เสียหาย
รุมทำร้ายร่างกายกระทืบซ้ำ
จนเจ็บนอนกองกับพื้นถนน
แล้วพยายามดึงแหวนจากนิ้วคนเจ็บคนหนึ่งออกมานะครับ
แต่คาดว่าดึงไม่ออกจึงโมโหรุมเตะทำร้ายซ้ำ
ออกแรงกระชากแหวนซ้ำไปซ้ำมา
รู้ว่าดึงไม่ออกจริงพวกเพื่อนก็เลยเรียกขึ้นรถ

แล้วดึงอย่างนี้นิ้วมันจะขาดเอาสิคุณ
นิ้วเป็นบาดแผลชะกันเกือบขาดเลย
คุณนอกจากนั้นตามเนื้อตามตัวตามศีรษะเป็นบาดแผลชะกัน
น้องคนหนึ่งเล่าให้ฟังบอกโหผมเนี่ยเอาหน้าซุกกำแพงเลย

แต่เขายังรุมทำร้ายเตะตามร่างกายตามตัวผมนะฮะ
นี่มีสามคนคนหนึ่งบาดเจ็บสาหัส
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสามของวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมา
คุณผู้ชมคนที่เจ็บหนักนอนใส่เครื่องช่วยหายใจอาการสาหัส
กับรูปแหวนที่ถูกตัดออกจากนิ้ว นี่ฮะระบุข้อความว่า
น้องนักเรียนชั้นมห้าโดนทำร้ายร่างกายคืนก่อน
น้องต้องอยู่ที่โรงพยาบาลตากศิลป์ใช้เครื่องช่วยหายใจฉี่ไม่ได้
แม่น้องเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเป็นพนักงานกวาดถนน
ไม่รู้เรื่องกฎหมายและตอนนี้ยังหาตัวผู้กระทำผิดไม่ได้นะครับ
ส่วนคนร้ายพยายามชิงแหวนรุ่นโรงเรียนจนนิ้วเกือบขาด

ต้องตัดนิ้วแล้วต่อไม่ได้ด้วย

น้องกลายเป็นคนพิการ
คุณคิดดูสิแค่จะชิงแหวนรุ่นกันเนี่ย
ส่วนน้องคนอื่นอีกสองรายนะก็บาดเจ็บเหมือนกัน
โดยคนหนึ่งโดนกระแทกศีรษะจนสลบ
รอยกระแทกศีรษะอาจจะเป็นของมีคมอาจจะเป็นมีดอะไรด้วยซ้ำ
ใช่ มีน้องคนนี้แหละที่อาการหนักสุด
ความฝันของน้องเขาอยากเป็นทหารเป็นตำรวจ
พอมานิ้วถ้าเกิดต้องตัดไปทำยังไงฝันดับวูบเลย
คุณผู้ชมฮะแม่ของน้องนักเรียนม๕
ซึ่งน้องจริงนะอยู่โรงเรียนชื่อดังสองโรงเรียนนะครับ
แม่ของน้องเดินทางมาตามคดีที่สนตลาดพลู
ศีรษะแตกเย็บไปเก้าเข็มตาก็บวมปิดอยู่เลย
บาดเจ็บมีแผลฟกช้ำหลายแห่งนะครับ

บอกช่วงตีสองลูกขออนุญาตขี่รถไปหาของกิน

หลังกินเสร็จขี่รถกลับมาถึงใต้สะพานตลาดพลู
มาพบกลุ่มก่อเหตุชักอาวุธขี่รถ

แต่ก็ยังถูกอีกฝ่ายทำร้ายร่างกายฮะ

ขับรถเอาปืนเอามีดมาแบบ
ขู่กันอะไรเงี้ยคือเขาดูเหมือนเขา ไม่
กรงกลัวกฎหมายเนี่ย ดำเนิน
พูดง่ายก็ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดด้วย ใช่

น้องหมดอนาคตเลยนะคะเพราะว่าน้องก็เรียนรอดอด้วยอะไรเงี้ย

เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าตอนนั้นพวกตนขับรถมาจากทางวัดหนัง
แยกวุฒากาศพอถึงจุดเกิดเหตุนะกลุ่มวัยรุ่นอีกฝ่ายนึงนั่นแหละ
ทำร้ายพวกเขาตะโกนด่าพร้อมกับชูนิ้วกลางใส่
ซึ่งเป็นคนขับรถก็หันมาถามเพื่อนนะว่าใครด่าว่าไอ้
พูดคำหยาบไปคำนึงแต่คือการหันมาถามกับเพื่อน
แต่ฝั่งนู้นคิดว่าด่าพวกเขาทีนี้พวกเขาก็เลยกลับรถ
กลับมาแล้วก็ใช้มีดอิโต้จี้มีอาวุธอีกอย่างลักษณะคล้ายปืนปากกา
แล้วก็มาถามว่าเรียนไหนยังไม่ทันตอบเลยคุณ
ถูกรุมกระทืบฮะตนเห็นเพื่อนล้มไปสองคนแล้ว
แต่ผมเองยังมีสติผมพยายามจะยกมือไหว้
จะขอขอความเห็นใจอยากฆ่าพวกเรา
ปรากฏลุกไม่ไหวเพราะจุกนะฮะแล้วผมก็เอาหน้าซุกกำแพงไว้อย่างที่เล่าให้ฟัง
พวกนั้นยังเตะยังถีบยังชกตามร่างกายผม
จนผมก็แทบจะเอาไม่อยู่เหมือนกัน
คุณผู้ชมถูกรุมกระทืบแบบนั้นจนได้ยินเสียงนะ
พวกเราไปกันเถอะก็คือเสียงพวกนั้นเขาชวนกันหนี
นะฮะคุณผู้ชมฮะตำรวจระบุชุดสืบสวนรู้ตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้วนะครับ
เป็นวัยรุ่นที่ชอบมั่วสุมแถวสะพานตลาดพลู
มีทั้งเด็กอาชีวะแล้วก็เด็กที่ไม่ได้เรียนหนังสือ
คดีนี้เข้าข่ายความผิดหลายข้อหา
ถึงผิดหนักก็คือพยายามฆ่าเลยนะฮะ
พยายามปล้นปล้นทรัพย์ก็คือแหวนรุ่น
แล้วก็ทำร้ายร่างกายจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสด้วยนะครับ